วัวแม่ลูกอ่อนเพิ่งจะตกลูก
แต่ว่าเจ้าของเข้าใกล้

เอาเขาควิดจนเจ้าของเสียชีวิตนะครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยสยามรวมใจปูอิน

อายุแปดสิบปีที่บริเวณทุ่งนา
ห่างจากหมู่บ้านหนองปลือประมาณสองกิโลเมตร

ข้างมีวัวมีลูกวัวเนี่ย

แล้วก็มีวัวอีกหลายตัวถูกผูกไว้เช่นเดียวกันนะครับ

พบบาดแผลที่ศีรษะสองแผล
ลำตัวและสะโพกมีรอยถูกเขาวัวแทง

ตัวไว้สิบกว่าตัวเลี้ยงวัวไว้สิบกว่าตัว
ปกติช่วงเย็นก็จะต้อนวัวกลับบ้าน

เพราะว่าเป็นตัวเดียวที่ไม่ได้ถูกผูกไว้นะครับ